ดิฉันมีเรื่องของร่างทรงค่ะที่ตอนนี้เนี่ยมีการโพสต์ในโลกโซเทียลนะคะ
เราเล่าไปหลายภาพหลายเหตุการณ์หลายร่างทรงแล้ว
ร่างทรงบางคนก็ถูกควบคุมตัวดำเนินคดีเพราะเข้าข่ายหลอกลวง
บางคนเนี่ยทหารตำรวจต้องบอกว่าพอหยุดพฤติกรรมแบบนี้
ไม่งั้นโดนมาตราร้อยสิบสองก็คืออ้างว่าเสด็จพ่อรอห้ามาประทับร่าง
คราวนี้เนี่ยก็อ้างว่าเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรประทับร่างค่ะ

คลิปนี้คนเห็นแล้วแบบ ไม่สบายใจอะ

บรรยากาศในคลิปนี้เขาอ้างว่าเป็นพิธีไหว้ครูนะคะ
แล้วก็บอกว่าท่านกรมหลวงชุมพรประทับร่างของแท้แน่นอนด้วยนะคะ

แฮชแท็กงานไหว้ครูพ่อตาหินช้างเนี่ยค่ะ
เขาก็แต่งกายเป็นแบบสวมเครื่องแบบเลยอะค่ะ ครับ
คล้ายพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือเสด็จเตี่ยนะคะ
องค์บิดาของทหารเรือไทยนะคะเนี่ยแล้วแต่งตัวแบบเนี้ย
ใส่เสื้อแดงใส่หมวกสีขาวกางเกงสีขาวมือก็ถือกระบี่ด้วย
คนโพสต์บอกว่าเป็นกรมหลวงชุมพรประทับร่าง ครับ
ร่วมทำพิธีไหว้ครูชาวบ้านที่เข้าร่วมก็
ส่วนหนึ่งก็ใส่ชุดขาวร่วมพิธีเขาก็เชื่อของเขา
เขาก็ศรัทธานะคะครับเนี่ยทีนี้ผู้ใช้เฟซบุ๊คเขาก็บอกว่า
บรรยากาศในนี้มีคนที่ถูกอ้างว่าเป็นกรมหลวงชุมพรประทับร่าง
เขาใช้กระบี่ไร่รำในการประกอบพิธีแล้วก็มีผู้ชายสูงวัยอีกคนนึง
ใส่ชุดไทยคล้ายเป็นร่างทรงอีกคนนึงด้วยอะค่ะ ครับ
เนี่ยค่ะก็โพสต์ภาพบรรยากาศกัน คนที่อ้างว่าเป็นกรมหลวงชุมพรมาประทับร่าง
เขาไปหลายงานนะคะ หลายงานหลายพิธีนะคะก็เปลี่ยนชุดไปเรื่อยอะ
ก็ยังแต่งตัวคล้ายอยู่แต่อาจจะเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเปลี่ยนสีอะไรอย่างนี้
แต่ก็ยังแต่งตัวลักษณะแบบนี้แล้วก็ไปหลายงานเลยนะคะ
แล้วก็ยังมีคลิปวิดีโอที่ผู้ชายคนนี้คนเดียวกันนะคะทำพิธีไล่ผีให้กับผู้หญิงคนหนึ่งด้วย
ใช้กระบี่นี่แหละค่ะกรีดไล่ไปตามตัวของผู้หญิงอะ
ผู้หญิงก็นอนร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดเนี่ย ก็เลยถามว่ามัน เหมาะสมไหม นะคะ
คือจะทำพิธีกรรมอะไรจะบอกเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลอะไรยังไงก็อ้างอิงกันไปนะครับ
แต่ว่าการแต่งชุดการแต่งกายลักษณะเรียนแบบลักษณะของการหมินเบื้องสูงเนี่ย
ผมว่าคนไทยเห็นแล้วไม่สบายใจ มีหลายที่นะถูกจับ ใช่ค่ะ
ติดคุกดำเนินคดีมาแล้วนะฮะ คือทหารตำรวจถึงขั้นบุกไปถึงสำนักร่างทรงเลยอะ
แล้วก็บอกอะเบื้องต้นหยุดพฤติกรรมแบบนี้ก่อนนะถ้ายังมีพฤติกรรมแบบนี้อ้างเบื้องสูงว่ามาเข้าทรงอะไร
ตราร้อยสิบสองนะ แต่บางที่หนักเนี่ยโดนจับไปแล้วนะ